พรรคประชาธิปัตย์เขามีงานเลี้ยงปีใหม่
คุณกรก็เลยประกาศว่าลาออกเลย

เป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วพักนี้เขาอยู่กันมาเจ็ดสิบกว่าปี
มันก็มีความค่อนข้างจะมั่นคงอะนะ

เออนะฮะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ต้องถามกัน

ว่าทำไมถึงต้องลาออกจากภักดิ์ประชาธิปัต
คุณผู้ชมนะหลังจากที่ภาพนี้
เป็นภาพงานเลี้ยงปีใหม่ของพักประชาธิปัตย์เมื่อค่ำหวาน

หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพักประชาธิปัตย์

บอกว่าผมเนี่ยนะต้องการจะสร้างทางเลือก

อยากทำการเมืองที่กล้าคิดกล้าทำ
และมีความเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ

มาร่วมกันออกแบบประเทศไทย
ใบละออกของเขานะฮะมีผลตั้งแต่สิบห้ามกราคม

ประธานสภาที่ปรึกษาพักประชาธิบัติ นะฮะ

ถือเป็นความสูญเสียคนเก่งเลย

แต่ไม่ขอแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง

อยากให้ฟังจากปากของกรเองนะครับ

ให้กำลังใจในกรในงานเลี้ยงเมื่อวาน

ขอบคุณเพื่อนที่สนับสนุนการทำงานของผม
และพักประชาธิปัตย์มาอย่างดี
ในยามที่รุ่งเรืองและมีปัญหา

เมื่อเห็นเพื่อนตัดสินใจเดินไปบนเส้นทางใหม่
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจ

ส่วนนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับหัวหน้า

ส่วนตัวไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งอะไรกับนายกรและพักประชาธิปัตย์ก็อยู่มาแล้วกว่าเจ็ดสิบปี
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกเหตุการณ์มาได้ทั้งหมดด้วยไปฟังเสียงคุณจุรินทร์ครับ ความสัมพันธ์ผมกับคุณกรณ์เนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับแล้วก็เรื่อง บทบาทการทำหน้าที่ คุณกรณ์เขาก็เป็นผู้แทนราษฎรอยู่เพราะนั้นก็มีบทบาทในการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรอยู่เพียงแต่ว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคนะครับ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ภาวะทางเศรษฐกิจก็เปลี่ยนไป
เงื่อนไขทางเศรษฐกิจกลไกรูปแบบต่างมันก็เปลี่ยนไป
มีความจำเป็นต้องได้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมทีมในพักมากขึ้น
คนนี้ฮะตามเห็นในภาพเลยเตรียมจะยื่น ใบการประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกัน
เหตุผลเพราะว่าผมจะไปร่วมตั้งพักกับนายกรเช่นกันครับ
ซึ่งตอนนี้ตั้งกลุ่มชื่อว่าขับเคลื่อนไทยเอาไว้แล้ว
ส่วนนายทัศพลแบเรเวลหรือว่าคุณโจเอเชียคุณจำได้ใช่ไหม
ก็มีข่าวแววมาว่าจะไปร่วมทีมกับคุณกรแล้วก็นายอัธวิทย์ด้วย
อันนี้ก็เป็นนักธุรกิจที่เก่งแล้วก็มีชื่อเสียงนะฮะสร้างสายการบินขึ้นมาเติบโตอาจจะลงการเมืองด้วย
นายธนโรธโรจนกุลเศษอดีตสสชนบุรี
คนนี้นะฮะก็ส่งข้อความเข้าไลน์กลุ่มอำลาสสประชาธิปัตย์ให้เหตุผลว่า ผมจะไปตั้งพรรคชื่อว่ารัฐาธิปัตย์นะฮะ
ทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับการเลื่อนลำดับในบัญชีรายชื่อขึ้นมาเป็นสสแทนในกรก็คือนายจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์หรือว่าสจเส้มนะฮะอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะที่ อำเภอปราณบุรี
เจ้าของโคเซมฟาร์มฟาร์มไก่ชน
แล้วก็เป็นบุตรชายของนายวิรัติปิยพรภัยบูล
เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประจวบคิริคันด้วย
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมือง